ถัดจากพี่คนนี้เป็นคุณป้าอายุเจ็ดสิบกว่า ลักษณะคล้ายนอนติดเตียงมีสายติดที่จมูกน่าจะเป็นช่วยหายใจ
เราก็อยากเข้าห้องน้ำเราก็ต้องพยุงตัวเองลุกขึ้นมา
แล้วก็ลากเสาน้ำเกลือเปิดปุ๊บสิ่งแรกที่แหม่มเห็นคือคุณป้ายืนอยู่หน้าห้องน้ำ
พอหลับแล้วก็ต้องมาสะดุ้งตื่นกลางดึกเพราะเหมือนมีคนบีบหน้าเราแล้วก็กระชากขึ้นอย่างแรง
แต่สิ่งที่เราเห็นคือมีคนยืนอยู่ปลายเท้า แล้วก็คือคุณป้าคนนั้นน่ะ ครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผมแจ็ควัชรพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับ
แน่นอนครับทุกค่ำคืนวันศุกร์สี่ทุ่มตรงเรามีนัดมาล้อมวงในการฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญทาง YouTube ไทยรัฐของเรา
ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นครับ
และตลอดเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับอย่างที่ได้แจ้งคุณผู้ชมไปว่าเราอยู่ในธีมรักหลอน
และในค่ำคืนวันนี้แขกรับเชิญที่จะมาเล่าประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวและก็สยองขวัญต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้ว
คุณแหม่มครับครั้งที่แล้วเขามาเล่าเรื่องแฟนเก่าเฝ้าระวัง
ครั้งนี้มาพร้อมกับประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญอีกหนึ่งเรื่อง
ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยครับ
และในตอนนี้นะครับนักเล่าที่ต่อเนื่องมาจากสัปดาห์ที่แล้วครับนั่งอยู่ข้างๆผมตรงนี้เหมือนเดิมครับสวัสดีคุณแหม่มอีกครั้งหนึ่งครับ
สัปดาห์ที่แล้วโอ้โหเรื่องฟังแล้วแบบ

ครั้งนี้คุณแหม่มมาพร้อมกับเรื่องที่น่าจะเกิดขึ้นในโรงพยาบาล แอดมิตจิตห่วงอันนี้เป็นประสบการณ์ของใครคุณแหม่ม

ประสบการณ์ตรงเลยนะฮะคราวที่แล้วนี่เป็นประสบการณ์ของคนอื่นนะ

เรื่องราวของแอดมิตรจิตห่วงเกิดอะไรขึ้นเรื่องนี้
มันเป็นช่วงเรียกได้ว่าเป็นช่วงที่ดวงตก สุขภาพไม่ค่อยดีนะคะแล้ววันนั้นเนี่ยจะต้อง เข้าโรงพยาบาลแบบ ฉุกเฉิน
ตอนแรกไปโรงพยาบาลเอกชนที่อยู่ใกล้บ้านก่อน แต่คุณหมอประเมินแล้วว่าต้องผ่าตัด โดยเร่งด่วน แต่เราก็ต้องขอเช็ค ขอทราบค่าใช้จ่ายก่อน

หรือว่าตรวจแล้วรอรอส่งไปยังแผนกอื่นๆชั้นอื่นๆ แต่ที่เราเห็นณตอนนั้นเนี่ยในขณะที่เรายังมีสติดีอยู่คือจะมี เห็นคนประสบอุบัติเหตุมา เห็นอ่าน่าจะเป็น เรียกได้ว่าเป็นพี่คนหนึ่งอายุไม่มากนักอะค่ะ นอนบาดเจ็บอยู่แล้วก็มีคาดว่าน่าจะเป็นสามีนั่งเฝ้าอยู่ ด้วยความห่วงใยถัดไปก็จะเป็นคนที่โดนผูกแขนผูกขาคล้ายๆลักษณะคือทำร้ายตัว
ในขณะที่เรารออยู่ เขาก็จะมีคนเดินเข้ามาแบบคอยเจาะเลือด แล้วเบื้องต้นคือวัดความดันวัดไข้รอเอ็ก

หมอซึ่งใช้เวลาในการรอนานมากเขาก็จะมาแทงน้ำเกลือรอไว้ก่อน เราก็มองรอบๆแต่เรารู้สึกว่า พี่ผู้หญิงวัยกลางคนคนนี้ค่ะ อาการอาการก็คือไม่ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้สาหัส
แต่สังเกตว่าพี่ผู้ชายเขาก็บาดเจ็บเหมือนกัน เราก็เลยสะกิดกับ ผู้ช่วยพยาบาลบอกว่า
พี่คะเตียงนั้นน่ะสามีน่าจะเป็นสามีเราก็เรียกไปสามีเขาก็น่าจะบาดเจ็บ อืม
ทำไมเขาไม่เอาสามีไปทำแผลก่อนเพราะว่าเราเห็นว่ามันมีร่องรอยอย่างเงี้ยค่ะ
พยาบาลก็หันไปมองแล้วบอกว่าหันไปมองเตียงนู้นอะแล้วก็แบบว่าอ๋อเดี๋ยวก็คงเดี๋ยวเขาก็คงเรียกค่ะ
เราก็เราก็มองใช้เวลานานเนอะจนเราขึ้นมาแล้วพี่เขาก็ยังนั่งอยู่ที่เดิม
พอเราได้ขึ้นขึ้นตึก เขาจะต้องมีการจองเวลาห้องผ่าตัด และจองเลือดเป็นการสำรอง
ถ้าไม่ถ้าจองเลือดในโรงพยาบาลไม่ได้เขาก็จะบอกว่าให้เราไปหา บุคคลที่สามารถจะบริจาคเลือดให้เราได้กลุ่มนี้กลุ่มนี้
ไปหามาสำรองไว้ก่อนเพื่อที่จะมาแลกเปลี่ยนกับเลือดที่อยู่ในธนาคารเลือดที่ต้องหมุนเวียนเนี่ยค่ะ
เราก็ได้ขึ้นไปนอนที่ซึ่งเราไม่เคยนอนห้องรวมมาก่อน
ไปชั้นที่เป็น อ่าเขาเรียกว่าอายุรกรรมที่ที่เป็นผู้หญิงหมดเลยอะค่ะ
ก็ได้ไปอยู่ห้องห้าเตียงซึ่งห้องเราจะอยู่ตรงห้องประตูที่แบบหมอเดินออกมาก็คือจะต้องเจอห้องเราก่อน
เราก็เลยคุยกับญาติเราบอกว่าเราไม่ชอบนอนแบบนี้เลยเราว่าเรานอนไม่ได้ขอเป็นห้องพิเศษได้ไหม
เขาก็ไปคุยกับเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่บอกว่าไม่ได้ค่ะเคสนี้เร่งด่วนต้องอยู่ใกล้หมอที่สุด
เพราะว่าถ้าห้องพิเศษจะต้องขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งครับอ่าเราก็ได้เข้าไปในคืนแรกได้อยู่เตียงแรกติดประตู
ซึ่งตรงข้ามกับเราก็คือห้องน้ำเตียงเราคือเตียงที่หนึ่งถัดไปแล้วจะมีสอง สาม สี่ ห้า
แล้วก็ห้องน้ำก็คือปลายเท้าเราครับวันแรกเนี่ยไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะว่าด้วยฤทธิ์ยา
แล้วจะมีคนเข้าออกตลอดเราไม่ได้พักผ่อนจะมาเจาะเลือดมาเช็คเราตลอดเวลาแล้วงดน้ำงดอาหาร
วันนั้นก็รู้สึกว่าหลับแล้วก็ฝันไปว่ามีคนมายืนล้อมเตียงไปหมดเลยเต็มไปหมดเลย
แล้วบอกว่าเป็นไงมั่งเขาไม่ได้คุยกับเรานะคะเขาคุยกันเองกับคนที่อยู่ข้าง
คนนี้เป็นไงมั่งดูแล้วเป็นไงมั่งเขาบอกก็ได้อยู่นะ เขาบอกก็ได้อยู่นะ
แล้วก็ แล้วคนที่มายืนล้อมเตียงเนี่ยมีทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย
ใช่ค่ะมีแต่ส่วนใหญ่จะเป็นคนวัยกลางคนไปจนถึงอายุมากนะคะไม่มีเด็กนะ
ใส่เสื้อผ้าก็แตกต่างกันไป ครับ
คนนี้ได้ไหมได้อยู่นะแล้วก็แบบกึ่งหลับกึ่งตื่นคือได้อะไรอะไรอย่างเงี้ย
สักพักนึงพยาบาลก็เข้ามาเจาะเลือดอีกแล้วแล้วก็ตื่นตื่นมาก็ไม่เจอใคร
ซึ่งมันจะมีม่านที่แบบรูดมาได้สักครึ่งหนึ่งแล้วก็ปิดในเฉพาะช่วงที่หมอมาตรวจ
แต่ปกติแล้วเขาจะเปิดไว้ส่วนญาติที่มาเฝ้าเขาไม่ให้ไม่ให้ผู้ชายเฝ้าอยู่แล้ว
เพราะเป็นห้องผู้หญิงหมดผู้ชายเข้ามาเยี่ยมได้เป็นบางเวลา
พอถึงเวลาปิดก็คือต้องออกไปให้หมดแล้วก็ถ้าถ้าอยากมีคนมานอนเฝ้าจริงก็คือต้องนอนที่พื้น
ซึ่งมันก็ดูลำบากก็จะทุกเตียงจะไม่มีใครมาเฝ้าเลย
แต่เราก็สังเกตว่าเอ๊ะวันนี้ทำไมเตียงมันโล่งมันหายมันหายไปเตียงนึง
ก็คือเตียงที่อยู่ติดหน้าต่างฝั่งนู้นครับเตียงที่สาม
ก็เลยถามพยาบาลว่าพี่คะเตียงนู้นเขาหายเขากลับไปแล้วเหรอ
ก็แล้วไปไม่ได้ถามอะไรอีกแล้ว
เราก็รอพอมาคืนที่สอง
พยาบาลเนี่ยจะต้องมาเปลี่ยนสายน้ำเกลือให้เราตามเวลา
ตามเวลาที่กำหนดและต่อเนื่องใช่ไหมคะ
เราจะใช้วิธีการตามขั้นตอนโดยปกติก่อนคือ
เราจะให้ยาก็คือเป็นการรักษาของมันตอนนั้น
ก็เลยแบบอ๋อไม่ต้องผ่าตัดแล้วเหรอคะเราก็ดีใจ
บอกว่าแต่ก็ต้องอยู่อีกหลายคืนนะ
เราก็รู้สึกว่าไม่เป็นไรอยู่หลายคืนไม่เป็นไร
ขอให้ว่าไม่ได้ผ่าตัดเราก็ดีใจแล้ว

ซึ่งเป็นชั้นอัลตราซาวด์นู่นนี่อย่างเงี้ยค่ะ
โรงพยาบาลนี้เป็นโรงพยาบาลใหญ่ก็จริง
แต่ไม่ได้ว่ามีลิฟต์เฉพาะที่จะสำหรับขนศพ

แต่เราไม่รู้ไม่สามารถรู้ได้เลยว่า
คนที่เข็นออกมาน่ะ ที่จะร่วมลิฟต์กับเราขึ้นลงเนี่ย
เป็นคนมีชีวิตอยู่หรือเปล่า
บรรยากาศในลิฟต์คือมันน่าอึดอัด
แล้วเราเป็นคนที่แบบเจ็บป่วยที่ยัง

เราก็เกิดจินตนาการไปว่า
เอ๊ะเตียงที่เรานอนทุกวันนี้

เขาบอกว่าเวลาเขาไปนอนโรงพยาบาล

มันก็ไม่ได้ไม่ได้น่าหลับอะ

แต่พอเราขึ้นมารอบนี้เขาบอกว่า

จะมีที่กดคอยเรียกพยาบาล

ไม่ดูแบบดูน่าตกใจเกินไป

เป็นเศษกุหลาบแห้ง

แต่เราก็คิดว่าเขาย้ายออกไป

แม่บ้านเขาอาจจะยังไม่มาทำความสะอาด

แต่เราก็สังเกตดูว่าผ้าปูมันใหม่
มันจะมีเลขมันมีเลขติดด้วยค่ะติดตึกนี้ห้องนี้อะไรอย่างนี้ค่ะ
ปอกหมอนก็ใหม่แต่เราก็ไม่ได้คิดอะไรโอเคเราก็เอามาลัยของเราไหว้
แล้วก็ทับไว้ใต้หมอนเหมือนเหมือนเหมือนที่เราคิดไว้
แล้วคืนนั้นเราก็ต้องสำรวจก่อนว่าในห้องเรา
หน้าเดิมหน้าใหม่เป็นใคร
ทุกครั้งที่เราเดินไปเข้าห้องน้ำเราต้องผ่านเตียงคนอื่น

เราก็สังเกตว่าเตียงที่กลับมานอนแทนเรา
เป็นน้องวัยรุ่นคนหนึ่งผ่าตัดขึ้นมา
ถัดมาคือคุณพี่วัยกลางคนที่เราเจอในห้องฉุกเฉินที่มีสามีนั่งเฝ้า

ลักษณะคล้ายนอนติดเตียงมีสายติดที่จมูกน่าจะเป็นช่วยหายใจ
แต่ดูแล้วน่าจะหนักคือมันมีสายระโยงระยางเต็มไปหมดแต่ดูแล้วคือแม้แต่ลืมตาก็คือได้แค่แบบนิดนิดหน่อยเหมือนเดินไม่ได้แล้วเงี้ยค่ะ
ตรงหน้าเราที่ผนังจะเป็นนาฬิกา
จะเป็นคนที่ชอบจับเวลาตอนนี้เราปวดท้องกี่นาที
แล้วมันจะหายไปช่วงกี่นาทีเพราะว่าเราต้องคอยบอกหมอ
ว่าเรามีอาการเป็นยังไงบ้างเพราะเราไม่ต้องผ่าตัดแล้ว
คืนนั้นก็ผลอยหลับไปเพราะว่าได้รับยาที่จะต้องหลับ

แล้วก็ตื่นมาอีกทีได้ยินเสียงเหมือนคน
เอามือมาลูบประตูซึ่งตอนนี้เรานอนริมระเบียง
เป็นกระจกจำได้ว่ากระจกเนี่ยเปิดเลื่อนเลื่อนเปิดไม่ได้
เหมือนเขาล็อกไว้เพราะเคยมีกรณีคนโดด
ตอนหลังโรงพยาบาลก็เลยเหมือนจะทำประตูแบบ

เหมือนมีคนเอามือเนี่ยค่ะมามาลูดกับมันมันอย่างเงี้ยตลอดเลยเราก็เรา

ก่อนเราจะแทงนี้เราก็สายตาเราก็จะเห็นคุณป้าก่อน
คุณป้าแก่คนนั้นแล้วก็เห็นคุณพี่ผอม
แล้วก็หันมาทางนี้ ซึ่งมันก็เห็นเป็นไอ
ไอขึ้นเป็นรูปมือจริงรูดไปอย่างนี้

ที่กำลังกำลังระเหยระเหยไปจางไป
แล้วก็เอ้ยมันข้างนอกมันคือระเบียง
ตอนนี้เราอยู่ชั้นเจ็ดใครมันมาเดินรูดอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ
ตอนนั้นรู้สึกใจไม่ดีแล้วก็เลยก็พลิกกลับมาด้านเดิม
แล้วก็ อะไรโดนใจไม่รู้ก็ชอบหันไปมองคุณป้าคนนี้ ครับ
สักพักนึงแกก็ลืมตาขึ้นมามองเรา
แล้วก็เหมือนมองสำรวจในห้องแล้วก็รู้สึกไม่ชอบคุณป้าคนนี้เลยอะ
สายตาเขาดูไม่เป็นมิตรกับใคร
แล้วก็สักพักแกก็คลางมา แบบเอออย่างเงี้ยแล้วก็เราก็นอนไม่หลับ
เราก็เลยกดเรียกพยาบาลบอกว่าพยาบาลคะรู้สึกปวด
แต่จริงตอนนั้นไม่ได้ปวดแต่เราอยากได้ยาที่ทำให้เรานอนหลับ
เขาก็มาฉีดยาให้แล้วพยาบาลเขาก็จะดูคอยเช็ค
สายน้ำเกลือแล้วว่ามันจะหมดกี่โมง
เราก็นอนไปสักพักหนึ่งเราก็อยากเข้าห้องน้ำ
ในขณะที่ยากำลังเริ่มทำงานแล้วก็มีอาการง่วงนิดหน่อย
ก็อยากเข้าห้องน้ำเราก็ต้องพยุงตัวเองลุกขึ้นมา
ก็ลืมตามมามองยิ้มให้นิดนึงอะโอเคพอผ่านเตียงคุณยาย
จากที่หลับอยู่ก็ลืมตาขึ้นมา
รู้สึกแบบทำไมคุณป้าคนนี้ต้องรู้สึกเหมือนจะชอบโฟกัสเราขนาดนี้
พอเราเข้าห้องน้ำ เดินเข้าห้องน้ำเนี่ยเดินออกมา
ฝั่งซ้ายมันจะเป็นประตูเข้าออกใช่ไหมคะ
แต่สิ่งที่น่าตกใจคือเปิดปุ๊บสิ่งแรกที่แหม่มเห็นคือ

คุณป้าอายุเจ็ดสิบกว่าคนนั้นนะคะ

สายเนี่ยก็ก็ไม่มี
แต่มีเทปติดอยู่ที่จมูกคาอยู่
แล้วก็ยืนยืนแบบเราแบบเราก็ตกเราจะอุทานออกมา
แล้วเขาก็อืมคืออย่างเงี้ยเราก็เลย

คือ เอ่อพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เข้ามาแล้วเขาก็มาพยุงคุณป้า
ซึ่งในขณะนั้นคุณป้าเหมือนจะซุดและเดินไม่ไหว

ตอนนั้นรู้สึกไม่ดีแล้วว่าเราไม่เคยเห็นเขาสามารถจะขยับได้
ทำไมเขาสามารถมายืนหน้าห้องน้ำได้แล้วจะเจาะจงโฟกัสมาที่เรา
มองคนอื่นเตียงอื่นทุกคนหลับปกติ
เราก็กลับไปนอนที่เตียงโดยที่หวาดระแวงมากว่ากลัวป้าจะมอง
เราก็เลยบอกให้พยาบาลรูดม่านให้หน่อยได้ไหม
ที่ไม่ต้องมีองศาที่จะต้องมองเห็นคุณป้าคนนี้เราไม่ชอบครับ
พยาบาลก็รูดให้แล้วเราก็หลับ
พอหลับแล้วก็ต้องมาสะดุ้งตื่นกลางดึกเพราะเหมือนมีคน
แจ๊คนึกถึงมือใหญ่แล้วมาบีบหน้าเรา
แล้วก็กระชากขึ้นอย่างเงี้อย่างแรงครับคือมันกระตุกแล้วก็สะดุ้งขึ้นมาอย่างแรง
แล้วก็แป๊บแรกคือข้างหน้าเราคือนาฬิกาตีสอง
แล้วก็มันเกิดอะไรเกิดอะไรขึ้นกับเราเนี่ยยังงงอยู่
เราก็มองต่ำลงมา แต่สิ่งที่เราเห็นคือ
เป็นช่วงแขนช่วงเนี้ยค่ะ อืม มีคนยืนอยู่ปลายเท้า
ครับ โอ้ยคนเดิมเหรอ แล้วก็คือคุณป้าคนนั้นน่ะ คนเดิม
แล้วก็สิ่งแรกที่เราเห็นคือ หด หดขากลับมาก่อนหดขากลับมาก่อน
แล้วก็คือเหมือนจะคว้าไอ้ที่กดเนี่ยค่ะ
ตอนนั้นไม่รู้เกิดอะไรขึ้นแหละแต่ว่ามันก็ช็อกอะ
ก็เรียกพยาบาล ก็ไม่มีใครไม่มีใครลุกขึ้นมาเลย
แล้วก็ก็เลยโวยวายขึ้นมาบอกว่าคุณป้าเดี๋ยวล้มนะคะ
จริงใจนั้นเราไม่ได้ห่วงเขาเลย
แต่เราคืออย่ามาใกล้อย่าเข้ามาใกล้ อารมณ์นั้นเป็นใครใครก็กลัว
คุณป้าระวังล้มนะคะคุณป้าอยู่ตรงนั้นนะอย่าขยับ
จริงคืออย่าได้ขยับสักนิดเดียว
คือตอนนั้นคือขาเราหดมาเราก็พร้อมยันเราก็กลัว
แล้วเขาก็เหมือนเดิม เฮ้อ
ถอนหายใจแล้วก็พยายามจะเดินกลับไปที่เดิม
แล้วเราก็ไม่มองเขาอีกเลยแต่สิ่งที่เราสังเกตได้คือรู้สึกปวดแขน
พอมองย้อนมาที่สายน้ำเกลือ คือเลือดคือ

มันย้อนแบบปวดจนจะถึงไอ้ที่ที่เลื่อนเลื่อนแล้วอะค่ะ
เราก็พยายามกดกดเรียกพยาบาลครับแล้วไม่มีใครมา
เราก็เลยแบบคือคือมันมันปวดมากแล้วอืม
ก็หอบตัวเองกลับไปซึ่งคุณป้าคนนั้นก็กลับไปที่เตียงแล้ว
แต่ยังไม่ได้ล้มตัวนอนเขาก็นั่งอยู่แล้วก็มองเราตลอดเวลา
พอกลับไปแล้วก็บอกว่าเออพยาบาลช่วยเปลี่ยนนี้ให้หน่อย

ก็เลยถามว่าคุณป้าตกเตียงนั้นเป็นอะไร
เขาบอกเป็นผู้ป่วยที่แบบกลางวันก็อาจจะเหมือนช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ครับ
คล้ายอาการป่วยทางกายและอาการป่วยทางจิตบวกกัน
บางครั้งก็จะลุกขึ้นมาเดินได้บางครั้งก็บอกว่าไม่มีแรง
ซึ่งก็เข้าออกโรงพยาบาลนี้เป็นประจำ
แล้วถามว่าครั้งนี้แกจะอยู่อีกนานไหม
เขาก็บอกว่าอ๋อเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็น่าจะกลับแล้วล่ะค่ะ
แล้วก็โล่งใจก็คือเราไม่อยากจะเจอเราระแวง
พอเรากลับมานอนได้สักครู่หนึ่งพอกำลังจะหลับเสียงร้องไห้
แต่เสียงร้องไห้ไม่ใช่เสียงคนแก่แน่นอน
เสียงแบบนั่งร้องไห้เหมือนนั่งร้องไห้อยู่กลางห้องที่เราอยู่เลย
เราก็ลืมตาแล้วก็มองปลายเท้าพี่คนนั้นก็หลับ
แต่รอบนี้คือเราบอกเขาให้เปิดมั่นกว้างเลย
คือใครจะมาก็แล้วแต่คืออยากเห็นให้ครบทุกคน
พี่พี่เตียงข้างนอนหลับแล้วน้องที่อยู่ตรงนู้นก็นอนหลับ
แต่เขาร้องเราก็พี่ต้องเป็นไปได้คือพี่ปลายเท้า
พอตื่นขึ้นมาเป็นระยะระยะจนถึงเช้าก็ยังได้ยินเสียงตลอด
จนวันถัดมาเราก็ได้มานั่งคุยกัน
ในระหว่างที่ในในระหว่างที่นั่งคุยกันเนี่ยพี่พี่คนนี้ค่ะเขาก็เหมือนหมอเหมือนเหมือนหมอเขามาเยี่ยมแล้ว
เขาก็บอกว่าเออเดี๋ยวจะได้กลับแล้วนู่นนี่
เราก็เลยเราก็เลยถามว่าน้องที่ประตูอะที่มานอนแทนเราอะกลับเมื่อไหร่เขาบอกกลับวันนี้ อืม
เดี๋ยวเราคาดหวังว่าเราจะได้กลับวันนี้เหมือนกัน กลับไปนอนเตียงเดิมดีกว่า
แล้วส่วนพี่ปลายเท้าเขาบอกว่าเราก็ถามว่าพี่พี่จะได้กลับเมื่อไหร่คะอยู่กี่วันแล้ว
ก็คือตั้งแต่เราเข้ามาก็เห็นพี่เขาอยู่แล้ว
เขาบอกว่าพี่อยู่เรื่อยเพราะว่าพี่เป็นมะเร็งก็คือมารับยา
แล้วเดี๋ยวพอดีขึ้นพี่ก็กลับบ้านแล้วเดี๋ยวพี่ก็ต้องมาอีก ครับ
แต่ว่ากลัวไหมล่ะสองคนถ้ากลับวันนี้แล้วพี่จะเล่าอะไรให้ฟัง
แล้วก็ เออเล่าเลยค่ะหนูกลับหนูคิดว่าหนูได้กลับวันนี้
ไอ้คนนู้นบอกหนูกลัวผีมากแต่หนูกลับวันนี้ค่ะพี่เล่าเลย ครับ
พี่มาอยู่ห้องนี้เวลาพี่มาโรงพยาบาลเนี่ยพี่เจอคนตายมาเยอะแยะพี่ชิน
แต่เราสองคนมาเนี่ยเรารู้เจออะไรไหมล่ะ คนแรกไม่เจอเพราะเป็นคนที่กลัวมาก
อะหลับหลับหนีตลอดแต่เราเจอเราบอกว่าเราเราได้ยินเสียงร้องไห้
วัยประมาณไหนประมาณพี่เลยค่ะครับเสียงร้องไห้เมื่อคืนเนี่ยคือร้องแทบยันเช้า
เสียงเหมือนสะอึกสะอื้นเสียใจ ถ้าหนูมั่นใจว่าหนูได้กลับวันนี้พี่จะเล่าให้ฟังคือ
ก่อนหน้านี้ คนอายุรุ่นเดียวกับพี่อะ เขาเสีย ครับ
ใช่ค่ะก็ไม่ได้กลับขึ้นมาอีกเลย
เป็นอายุเท่าเขาป่วยป่วยแล้วเหมือนอาการซุดลงเรื่อยเข้าออกเหมือนกันเนี่ยค่ะ
อาการสุดลงเรื่อยแล้ววันนั้นก็ไม่ได้กลับขึ้นมาอีกเลย
ที่รู้ว่าเสียเพราะว่าพยาบาลก็มาเล่าให้ฟัง แล้วก็แสดงว่ามาลัยที่อยู่ใต้หมอนเศษนั้นน่ะ อืม
น่าจะเป็นของคุณพี่ท่านนั้นที่ย้ายออกไปแล้วเรามานอนแทนเขา แล้วเราก็บอกอีกว่า เออแล้ว ที่ลูก
มือ อ่า ค่ะ หนูเดินไปดูเลยระเบียงไม่ต้องกลัว
เราก็เดินไปที่โรงเรียน มันเดินได้พี่ มันมีทางเดิน อ๋อมันมีทางเดิน
แต่จะออกไปได้ก็ต่อเมื่อที่เป็นเจ้าหน้าที่น่ะออกไปเช็ดอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งเขาจะล็อกประตู
แต่เราก็ไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่ทำไมต้องทำงานตอนกลางดึก ก็ไม่มีคำตอบ สักพักนึง
พอคุยกันเสร็จพยาบาลก็เข็นคุณป้าวัยเจ็ดสิบกว่าออกไป
บอกว่าต้องเอาคุณป้าไปตรวจแผนกอื่น เราก็โล่งใจแล้วป้าไปแล้ว
เราไม่ต้องมานั่งระแวงใครอีกแล้ว แล้วตกเย็นวันนั้น เราก็ไม่ได้ออก
คุณหมอมาประเมินแล้วบอกว่า ยังค่าเลือด มันมันเปอร์เซ็นต์มันมันไม่ไม่ไม่ปกติ ครับ
พอที่จะให้กลับบ้าน ขออยู่อีกคืนนึง ตายแล้ว แล้วเรารู้ข้อมูลมาแล้วด้วยนะ
ใช่ค่ะคือมั่นใจมากว่าตัวเองจะได้กลับ แล้วน้องคนนั้นก็ไปแล้ว
แต่ก็ยังมีพี่ที่ที่อยู่ข้างข้างที่บอกว่าจะต้องจะต้องกลับแล้ว ครับ
แล้วก็พี่วันนี้พี่อยู่ต่อไหมคะ ก็คือถามพี่คนนั้น อืม
พี่รับยามาสองสามวันวันนี้ดีขึ้นพี่จะได้กลับแล้ว โอ้โหหนักเข้าไปอีก
กลายเป็นว่ามีเรา มีพี่ที่อยู่ข้างที่หมอคาดว่าจะจะได้ให้กลับแล้ว
เตียงเตียงนู้นไปแล้วคุณป้าก็หายไปแล้วกลายเป็นว่าเราถ้าทุกคนไปหมดวันนี้
จะมีแค่เราคนเดียวในห้องนี้ ใจไม่ดีเลย ก็เลยขอพยายามดิวกับเขาว่าขอเปลี่ยน
เปลี่ยนห้องได้ไหมเขาก็ไปเช็คให้แต่เต็มหมด แต่พยาบาลพูดอย่างหนึ่งบอกว่า โอ้โห
แหม่ม ถ้าดวงจะเจอ ย้ายไปห้องไหนเตียงไหน มันก็เจอ
แต่โอกาสไง แต่โอกาสเจอที่เนี้ยสูง เออ อืม เพราะเรารู้ว่าตรงเนี้ยคือมี
เราก็สรุปแล้วคือเราได้นอนที่เดิมครับคนเดียวเพราะพี่ข้างก็เตรียมจะออก
แต่ทีนี้สิ่งที่เรามานั่งสังเกตอยู่อย่างหนึ่งคือแฟนพี่ที่มาเฝ้าพี่ผู้ชายที่มาเฝ้าเนี่ย
ครับ ทำไมเขายังไม่ทำแผลอีกวะอืม ทุกครั้งที่เขามา แผลยังเป็นบวมๆช้ำๆอยู่ตลอดเลย
ครับแต่จะมาเฉพาะช่วงเย็นเย็นค่ำค่ำพอสองทุ่มเขาจะปิดห้องเขาจะหายไปอืม
เราก็เริ่มใจไม่ดีแล้ว มัน มันจะต้องมีอะไรแปลกสักอย่างหนึ่ง
เราก็เลยถามพยาบาลบอกว่าพี่เตียงนี้เขาตอนแรกคุณหมอสั่งบอกว่าจะให้ให้ออกแล้ว
แล้วทำไมวันนี้เขายังอยู่ครับพยาบาลบอกว่าที่อนุญาตให้ออกอะ
นุญาตให้ไปไหว้ศพสามี เดี๋ยวเขาก็ต้องกลับมาใหม่เพราะว่า
จะต้องมารักษาต่อ สรุปแล้วก็คือ วันแรกที่เราเข้าไปนอนที่ห้อง อี อาร์ อืม
คนข้างเราที่มีสามีมานั่งเฝ้าคือสามีเสียชีวิตวันนั้นแล้วนะคะ อืม
แต่เขาห่วง เขาก็มานั่งเฝ้า พี่คนนี้ ทุกวันที่เราเห็น
เท่ากับว่าครูคุณแหม่มเนี่ยแจ็คพอตตั้งแต่ครั้งแรก ที่เข้าไปในห้องนั้นแล้วนะใช่ค่ะ
แต่ไม่รู้ ไม่ได้เอกใจแต่เพิ่งมานั่งคิดได้
วันวันสุดท้ายที่เรานอนคือ ทำไมพี่เขายังไม่ทำแผลสักที อืม
ที่ไม่เอกใจเพราะไม่แปลกหนึ่งคือคุณแหม่มระแวงเตียงอื่นมากกว่า
ใช่ค่ะ ดูโอกาสมันน่าจะเกิดขึ้นกับบริเวณเตียงมากกว่า ใช่
น่าจะเป็นคนที่จะมาเฝ้าไข้ใช่แต่ผลสุดท้ายเรื่องนี้มันพลิก
ก็คือพี่ที่บอกว่าอ๋อเดี๋ยวออกไปแล้วเนี่ยออกไปไหว้ศพออกไปเชิญศพ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้ววันนั้นเนี่ย แล้วก็กลับมา โอ้ย
เราก็ไม่ได้อยู่คนเดียวแล้วครับเพราะเขาเข็นอีกคนนึงกลับมา
เราก็ใจชื้นอ่าใจชื้นว่าสามแล้วไอ้พี่คนนี้ยังอยู่แต่แต่
สามีเขาก็คงอยู่ที่บ้านงานแล้วล่ะอันนี้เราก็ต้องคิด พยายามให้กำลังใจตัวเองก่อน
เข็นกลับมาแต่คนที่เข็นกลับมาก็คือคุณป้าคนนั้นอะ อืม
ผ่าตัดแล้วกลับมาพักพักที่เดิมห้องเรา ใจไม่ดี เออ
แต่ก็มั่นใจว่าไม่ใช่วิญญาณแต่อาจจะเป็นด้วยโรคทำให้คุณป้า
คือบางครั้งก็ดีบางครั้งก็โทรมอย่างเงี้ยค่ะ แล้ววันนั้นก็คืนคืนสุดท้ายก่อนออก
ก็ได้ยินจากที่ผู้หญิงร้องไห้ก็หายไปครับแต่ตอนเนี้ยเป็นเสียงเด็ก
เด็กเด็กทารกเด็กแรกเกิดอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ห้องนี้เรามีสามคน
แล้วมันไม่ใช่ชั้นเด็กเสียงเด็กมันมาจากไหน อืม
เราก็ถามพยาบาลพยาบาลแบบมี ได้ยินเสียงเด็กตลอดเลยนอนไม่หลับ
พยาบาลบอกว่าไม่มีนะแล้วพยาบาลก็ทำหน้าตกใจ
แล้วก็แบบเหมือนดันดันกันออกไปแล้วเป็นพยาบาลฝึกงานครับ
ดันเกาะไปแล้วก็ถามก็เลยถามว่าถามแม่บ้านนะคะ
ทำไมเขาต้องตกใจเรื่องพูดพูดเรื่องเสียงเด็กด้วยล่ะคะ ครับ
แม่บ้านก็เลยบอกว่าเตียงแรกที่มานอนที่มานอนแทนเรา อ่า
เขาแท้งลูก เรามาผ่าตัดรักษา แล้วพยาบาลเนี่ย ครับ
ได้ยินเสียงเด็กร้องเนี้ยตั้งแต่วันที่เขามานอนแล้ว อ่า
จนวันที่เรานอนเนี้ยเป็นวันที่สี่อืม
จะวันที่สี่วันที่ห้าได้อืมกลายเป็นว่าเราสามารถที่จะรับ
หมดเลย ทุกทุกอย่างที่เกิดขึ้นตรงนั้น ครับ
พอออกมา เราก็จะต้องย้อนกลับไปแอดมิทอยู่อย่างเงี้ยสองสามรอบกว่าจะหายดี
อ่า พอหายป่วยตอนนั้นก็คือไม่เข้าโรงพยาบาลรัฐอีกเลยครับ
อย่างน้อยบรรยากาศมัน จะลงใจใช่ใช่ มันเห็นด้วยคนที่ป่วยนะครับ
แต่ที่พยาบาลพูดก็ถูกทั้งหมดเลยนะว่าคนเราจะเจอ ดวงมันจะเจออะ
อยู่ที่ไหนมันก็เจอ ดวงคนจะไม่เจอต่อให้เราเดินเข้าไปในป่าช้า
ท้าผีไปท้าอะไรก็แล้วแต่ดวงคนจะไม่เจอยังไงมันก็ไม่เจอ
เพราะฉะนั้นดวง ดวงล้วน แม้กระทั่งวันนั้นเนี่ยเวลากลับเนี่ย
เดินลงมาจากหน้าโรงพยาบาลอืมฝั่งซ้ายจะเป็นห้องฉุกเฉินที่จะมีรถ
รถ ambulance จอดเต็มเลยค่ะ เราก็ดันหันไปมองเห็นคือเป็น
เป็นรถกู้ภัยที่ที่เขามาส่งครับทุกครั้งที่เกิดอุบัติเหตุหรืออะไร
มีการเสียชีวิตเขาจะต้องมาให้พิสูจน์ดูก่อนอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็ยังหันไปเห็นอีกศพนอนเรียงกันผูกผ้าดิบอยู่ในรถสองศพ
แล้วก็พูดพูดกับพี่รอพอที่อยู่ตรงนั้นแบบ หนูเพิ่งเพิ่งจะได้กลับบ้าน
ทำไมหนูต้องมาเจอบรรยากาศแบบนี้
รถคันหนึ่งสองศพสามศพเราก็พูดแบบนี้ ครับ
รอพอก็หันมางงนิดนึงอ๋อน่าสงสารเหมือนกันนะแบบ
ผมเห็นแล้วก็เห็นใจนี่ก็รถชนอยู่เยื้องโรงพยาบาลไปนี่เองตายศพหนึ่ง
แล้วก็เมื่อไหร่คะพี่ก็เมื่อกี้แหละที่เขาขนมา
แล้วก็แต่เราเห็นสองในรถนะคะ
ตอพอบอกว่าก็คันเมื่อกี้เหรอครับ เสียคนนึง
เราก็เลยไม่พูดต่อครับเราก็เลยมาหาข้อมูลตามตามหลังบอกว่า
เป็นไปได้ไหมที่เวลาเกิดเหตุเขาจะใส่มาพร้อมกันสองศพ
เขาบอกเขาไม่ค่อยทำกันหรอกครับเดี๋ยวมันงง
เดี๋ยวมันงงว่าศพใครเป็นศพใครส่วนใหญ่แล้วก็คือจะคันคันไหนคันนั้นเลย
แต่เราก็เห็นเป็นสองเป็นไปได้ไหมคะว่าพี่
เขาจะผูกผ้ามาเป็นขาวระวังแล้วทำให้เราแบบมองผิดเพี้ยน
เขาบอกเป็นไปไม่ได้หรอกครับคุณน่าจะเห็นผีแล้วล่ะครับ
เขาพูดชัดตรงอย่างนี้เลยนะ
เขาบอกว่าก็เจอก็เห็นกันประจำ
จะเข้าไปถ้าไม่มีเหตุจำเป็นจริง

นะครับแล้วก็คุกตารางอะไรพวกนี้ถูกไหมฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่มันจะเจอไม่ว่าอยู่ที่ไหนคนเรามันจะเจอ
เดี๋ยวมันก็เจอเองนะครับรักษาตัวเองให้ดีที่สุด
จะได้ไม่ต้องเข้าไปเห็นบรรยากาศหดหู่
จะได้ไม่ต้องมีโอกาสได้ไปเจอเรื่องราวพวกนี้ในโรงพยาบาลนั่นเองฮะ
นี่คือแอดมิตรจิตห่วงเรื่องเล่าจากคุณแหม่มขอบพระคุณนะครับ
ครับคุณผู้ชมครับสำหรับสถานีผีดุของเราในค่ำคืนวันนี้
เวลาหมดหมดเวลาเป็นที่เรียบร้อย

สำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
ดุของเราสามารถที่จะส่งเรื่องราวของคุณผ่านอีเมลของรายการ
หวังว่าคงจะได้มีโอกาสมาร่วมรายการกันนะครับ
วันศุกร์หน้าเราจะกลับมาล้อมวงในการฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัว
แล้วก็สยองขวัญกันใหม่กับสถานีผีดุของเราที่เดียวครับ
วันนี้ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอก
และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่
เจอกันใหม่วันศุกร์หน้าฝันดี
ราตรีสวัสดิ์ทุกท่านสวัสดีครับ